อ้วนผอมที่เข้าไปไปชิงทองเจ็ดบาทบนหัวนอน
แล้วไปคล่อมเขาแล้วก็ยิงเขา

คือคนตายเนี่ยบอกว่ากูไม่เล่นกูจะนอน
ทีนี้ไอ้ประโยคนี้กูไม่เล่นกูจะนอน
พูดกับคนที่มาก่อเหตุแปลว่าเขาต้องรู้จักกันหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
คนตายคือหารดอนปรูดอนปรูเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะ
แล้วเขาเป็นนักเลี้ยงไก่ชนชื่อดังเลยที่สุพรรณคนตายนะคะ

ถนนที่ตำบลดอนปรูที่ศรีประจันทร์ค่ะ
มากันสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา
มุ่งหน้าไปที่บ้านที่หมู่สี่นะคะ
ตอนสองทุ่มห้านาทีจับภาพได้
แล้วอีกมุมหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นน่ะเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงดำไม่ได้ติดกระจกมองข้าง
นี่จังหวะนี้ทำภาพช้าให้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ซึ่งคนซ้อนใส่แจ็คเก็ตดำใส่หมวกไอ้โม่งนะ

จังหวะนี้จังหวะนี้เห็นมือเขาที่เอาขึ้นมาไหม
เขาดึงหมวกออกค่ะอันนี้ตอนสองทุ่มสิบแปด
วงจรปิดทั้งสองช่วงเนี่ย
ทุ่มห้านาทีกับสองทุ่มสิบแปดนี่เป็นหลักฐานเลย
ตำรวจสพศรีประจันทร์นำไปสืบต่อ
คดีนี้นี่แหละที่มาบุกยิง
นายหานดอนปลูหรือว่านายวันเฉลิมสายหยุดอายุ สี่สิบสอง ปี

เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นต่อหน้าลูกต่อหน้าเมีย
ซึ่งเมียของคนตายเนี่ยบอกว่าตอนนั้นน่ะนะ

คือผัวเธอน่ะไม่สบายก็เลยแยกไปนอนข้างเตียง
พอสองทุ่มปั๊บมีคนร้ายเข้ามารูปร่างอ้วนคนหนึ่ง

แล้วคนร้ายเนี่ยเข้ามาอ้วนคนผอมคนบุกเข้ามา

บุกมาถามแบบนี้ฝั่งสามียังบอกเลยว่า
วันนี้กูไม่เล่นกับมึงกูไม่สบายกูจะนอน
หลังจากสามีพูดจบปั้งปั้ง
คนร้ายจ่อยิงอะสองนัดแล้วก็ไปเอาสร้อยคอทองคำไป
เส้นหนึ่งหนักห้าบาทเส้นหนึ่งหนักสองบาท

เหตุการณ์นี้ถามว่าเมียอยู่ในห้องแท้

เมียบอกว่าฉันสายตาสั้นสี่ร้อยแล้วตอนนั้นไม่ได้ใส่แว่น

แล้วเมื่อวานนี้นะญาติก็เอาศพ หารดอนปูไปทำพิธี

ซึ่งโอ้โหภรรยายังทำใจไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วก็เชื่อว่านี่คนร้ายมาชิงทรัพย์แน่
เพราะว่าผัวฉันเนี่ยโพสต์ใส่ทองลงในเฟซบุ๊กบ่อย
นักข่าวนะไปที่บ้านของหานดอนปรู
ก็บอกว่าก็เจอหลังบ้านเนี่ยมีสุ่มไก่เต็มไปหมดเลย
แม่บอกว่าที่มีสุ่มไก่เนี่ยลูกฉันเนี่ยเพาะลูกไก่ชนขาย
แล้วคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ยมาชิงทรัพย์ชัวร์
แต่ทำไมมาก่อเหตุอุกอาจต่อหน้าลูกเมียของลูกชายฉันแบบนี้ มันอุกอาจเกินไปแล้วมันถึงกับเอาถึงชีวิต มีอะไรกันมึงทำไมไม่ไม่นั่นอยากได้อะไรแม่เคยพูดว่าอย่าขอชีวิตอยากได้อะไรบอกเลยจะให้หมดทองยองเงินทองมีอะไรเอาเลยเดี๋ยวไม่ตาย
อยากจะรู้อยากจะถามว่าเพราะอะไรมีสาเหตุอะไรถึงต้องเอาคันชีวิต
มีอะไรทำไมไม่นั้นอยากได้อะไรทำไมไม่บอก
เอาสิของเขาของเอาอยากได้เอาเราเอาไปเลย
จะเอาถึงชีวิตแม่เคยบอกอยู่แล้ว
ขอชีวิตอยากให้เขามามอบตัวเพื่อเขาทำผิดแล้ว
ก็ต้องมาทำรับกรรมที่เราทำไว้
ตำรวจพุ่งปมเรื่องฆ่าชิงทรัพย์แหละเพราะว่าเอาสร้อยไปไง
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปมอื่นคือตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดปมอื่นทิ้งนะ
เพราะตัวหารดอนปรูผู้ตายเองเขาเคยโพสต์รูปปืนลงโซเชียลมีเดียด้วย
เลยไม่รู้ไงว่าที่โพสต์ปืนไปขัดแย้งกับคนกลุ่มไหนนี่
นี่อันนี้คือโพสต์ที่คนตายเคยโพสต์เอาไว้
ไม่รู้ว่าเคยไปขัดแย้งกับกลุ่มไหนยังไงหรือเปล่า

แต่แปลกนะโพสต์ปืนแบบนี้แปลก